คุณผู้ชมครับแม่ที่เชียงใหม่เนี่ยเรื่องของน้องจีน่าช่วงนี้ก็ยังเป็นข่าวคราวที่จะต้องติดตามความคืบหน้ากันอยู่

เมื่อวานนี้มีข่าวว่าที่เชียงใหม่เด็กหายจากบ้านไปสี่คน
คนตกใจมากตามหากันใหญ่เลยนะคะ
แล้วอยู่ในพื้นที่เขาซะด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องทั้งสี่คนเป็นเด็กทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ
ผู้ชายสองผู้หญิงสองอายุตั้งแต่เจ็ดขวบถึงสิบขวบนะครับ
มีแปดปีเก้าปีเจ็ดปีสิบปีหายไปจากบ้านพักคนงานในสวนส้ม
ที่บ้านม่วงชุมตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ทางคุณพ่อคุณแม่ทางญาติญาติเขาก็ประกาศ
เพราะว่ากลัวไงว่าจะเป็นคนแบบแหม่มาจับเด็กไปขายหรือเปล่า
นี่ข่าวน้องจีน่านี่ยังเป็นข่าวอยู่เลยนะครับ
ผู้ชมครับ หลายคนก็กลัวกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ คุณแม่ของน้องเนี่ยก็ต้องแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่นะฮะ
ทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งกู้ภัยทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้าน
ออกตามหากันตลอดเลยนะครับทั้งคืนที่ผ่านมา
นักประดาน้ำก็มาช่วยนะฮะมางมค้นหาตามจุดที่เป็นบ่อเป็นคลองเป็นสระน้ำอะไรพวกนี้
สุดท้ายเนี่ยโอ้โหหกโมงเช้าฮะทีแรกนึกว่าจะเรื่องใหญ่ซะแล้ว
นาฬิกาสิบนาทีเช้าวันนี้เด็กทั้งสี่คนเดินออกมาจากสวนส้มฮะ
ปลอดภัยทุกคนค่ะนี่แค่หิวค่ะ เดินมาตามร่องสวนเห็นไหมฮะ
คือแม่นี่บอกไม้เรียวนี่สั่นเลย ไม้มะยมนี่สั่นเลย คือน้องๆบอกว่าคือเมื่อคืนเนี่ยก็ชวนกันไป
เล่นเที่ยวเล่นอะไรตามภาษาแถวนี้นี่แหละก็เป็นเด็กแถวเดียวกันนะฮะแถวพื้นที่เดียวกัน
แล้วทีนี้พอมันมืด มันมืดก็เหมือนกับหาที่พัก หาที่พักแล้วง่วงง่วงแล้วก็ชวนกันนอน
มารู้ตัวอีกทีน้องบอกเห็นนะแสงไฟหรือว่าเสียงของเจ้าหน้าที่ที่เขามาหากัน
ใช่พอเขาก็ถามเด็กไงคะว่าเมื่อคืนเห็นไหมตอนที่คนไปหาเจ้าหน้าที่ไปหาส่องไฟกันใหญ่เลยเนี่ย
เห็น น้องบอกไม่กล้าออกมา กลัวว่าถ้าออกมาเนี่ยโอ้โหเขาตามหากันขนาดนี้ เห็นแต่ไม่กล้าออกมา
ค่ะ ไม่ไหวแล้วก็เลยชวนกันเดินออกมาครับท่านผู้ชมครับ

เดินเข้าไปในสวนอย่างนี้เลย

พ่อแม่จะดุด่า ก็เลยชวนกัน นอนตรงนั้นเลย
เขาเป็นเด็กในพื้นที่เดียวกัน อยู่ในระแวกเดียวกัน ค่ะ
ผู้หญิงสองคนผู้ชายสองคนบ้านอยู่ใกล้กัน
ฝั่งของพ่อแม่ผู้หญิงก็คิดว่าตอนที่ลูกไม่เจอนะไม่เจอลูกนะ
คิดว่าอ๋อสงสัยไปเล่นบ้านเพื่อนสนิทที่บ้านผู้ชาย
ฝั่งพ่อแม่บ้านผู้ชายก็คิดว่าลูกไปเล่นอยู่บ้านฝั่งเพื่อนผู้หญิง

เนี่ยเป็นเรื่องต้องเตือนกันเลยนะเด็กจะไปเล่นที่ไหนอะไรยังไง

กลับมาหิว ซัดใหญ่เลยเห็นไหมฮะ หิวใช่
โอ้โหนี่ฮะแม่แต่ก็นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
คือน้องหนูทำผิดทำพลาดอะไรเนี่ย
คือเราเป็นเด็กใช่ไหมผิดก็เป็นครู
แต่ว่าอย่าไปกลัวคุณพ่อคุณแม่จะดุจะด่า
กลัวคุณครูจะว่านะฮะมีอะไรก็บอกคุณพ่อคุณแม่
อย่างนี้หายไปทั้งคืนอย่างนี้ยิ่งเป็นห่วงใหญ่เลย
ใช่ก่อนจะไปไหนไปเล่นที่ไหนเนี่ย
บอกที่บ้านไว้ก่อนเลยจะได้ตามหาตัวกันถูกนะ